กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้า
กรณีที่คนร้ายทำร้ายร่างกาย

บนเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
ทำร้ายร่างกายไม่พอนะคะไปข่มขืนเธอด้วย

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบสอง
พฤษภาคมที่ผ่านมาสักประมาณตีสอง

วันนี้ตำรวจคุมตัวคนร้าย
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เนี่ยไม่ธรรมดา
เพราะว่าประวัติโชคโชนมากค่ะ
ทั้งก่อเหตุลักษัพข่มขืนยาเสพติด
ครบเลยมาแบบคอมโบเซตนะคะ

ประมาณนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมตำรวจคุมตัว
ผู้ต้องหาก็คือนายเรวัตหานสุวรรณ
หรือชื่อเล่นว่ามอสอายุสามสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุข่มขืนทำร้ายร่างกาย
นักท่องเที่ยวสาวชาวนอเวย์อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดเกิดเหตุ
ก็คือบริเวณริมถนนภายในซอยหมู่ที่๑
อำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
หลังจากที่ก่อเหตุตำรวจได้รวบรวมหลักฐาน
ซึ่งเป็นภาพเมื่อสักครู่กล้องวงจรปิดค่ะ

หลังจากนั้นก็เอาหลักฐานนี่แหละไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วก็จับตัวได้เมื่อวานนี้อันนี้เป็นช่วงของการทำแผนนะคะ
คือตอนทำแผนตำรวจต้องใช้กำลังอย่างแน่นหนา
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมาก
คือตอนแรกเนี่ยยังจับไม่ได้ว่าเอ๊ะเป็นชาวไทยหรือเปล่า

ที่สุดแล้วก็เป็นคนไทยเป็นนายมอสเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาพบกับผู้ต้องหา

ริมถนนสายบ้านท้องสาลา
จอดรถสอบถามสอบถามผู้เสียหาย
ผู้เสียหายบอกว่ากระเป๋าเงินหาย
มอสก็เลยบอกว่าเอาล่ะในตอนนั้นในใจเนี่ย
ทำท่าว่าเป็นพลเมืองดีอาสาบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่ง
ส่วนเพื่อนชายของผู้ต้องหาผู้เสียหายก็แยกตัวกลับไป

จะพาผู้เสียหายไปที่ห้องพักที่ร้านซ่อมรถ
เพื่อหวังจะร่วมหลับนอนแต่ นักท่องเที่ยวสาวค่ะที่เป็นเหยื่อค่ะ
เธอปฏิเสธจึงขี่รถไปริมชายทะเล
แล้วก็ต่อยเข้าไปที่หน้าท้องก่อนลงมือข่มขืนกระทำชำราว
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชธานีนายวิชวุฒิจินโต

แหม่ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วก็กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี

เพราะว่าสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ผู้ต้องหารายนี้ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
ซึ่งสุราชมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นจุดหมายปลายทาง
เป็นเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์ที่ใครก็อยากไป
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็ชอบมาเที่ยวกันนะ

ขอให้ตำรวจพิจารณาดำเนินการอย่างเต็มที่
เพราะผู้ต้องหาไม่หลาบจำต่อความผิดที่ก่อขึ้น
การก่อคดีเช่นนี้เนี่ยทำให้เสียภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว
เสียชื่อเสียงของจังหวัดนะครับ
รัฐบาลกำลังพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกรูปแบบ
แต่มาเจอคนซึ่งไม่ดีนะครับ
มาทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
แต่ก็ทางตำรวจนะครับ
ผมได้เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ว่า ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย มีประวัติมาโชคโชนนะครับ

ดังนั้นเนี่ยขอให้พิจารณา ดูแลในเรื่องของข้อหาต่างๆให้เต็มที่ด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่หลาบจำนะครับ
แล้วก็การที่จะมาสร้างความเสียหายให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานี

นอกจากผู้ว่าแล้วนะคะอีกหนึ่งท่านวันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่า
พอไปตรวจสอบประวัติในมอสเนี่ย
โอ้โหเคยก่อคดีมาแล้วถึงแปดคดีด้วยกันนะคะในหลายพื้นที่ของภาคใต้เช่น
คดีพยายามฆ่าคดีอาวุธปืนคดีลักทรัพย์และคดียาเสพติด
และที่สำคัญนะคะเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำนครศรีธรรมราช
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้เอง
เพราะฉะนั้นผู้การสุราธานีก็เลยกำชับให้พนักงานสอบสวน
หาหลักฐานให้มากที่สุดเอาให้แน่นเลยนะคะ
ส่งฟ้องอย่าให้หลุดหนึ่งเดือน

อยากเข้าไปอีกแล้วอย่างนี้ไม่สมควรที่จะลดโทษให้เลยนะ

และสร้างภาพลักษณ์ที่เสียให้กับเกาะพงันด้วยนะคะ